หักทับรถไปทับเสาไฟฟ้า

นะคะนี่พาไปดูพาไปตรวจสอบที่อำเภอสารพีก่อน
เพราะว่าพายุฤดูร้อนเนี่ยพัดถล่มหลายอำเภอในเชียงใหม่เมื่อคืนนะคะ
แล้วก็สร้างความเสียหายอย่างที่อำเภอสารพีเนี่ยนะคะ
พายุมันพัดต้นไม้ขนาดใหญ่มาล้มทับบ้าน
แล้วที่บ้านอันนี้เป็นบ้านของตำรวจนะ
ร้อยตำรวจโทประทัศน์ธนันชัยไม่ใช่แค่บ้านเสียหายอย่างเดียว
คุณดูสิรถจอดไว้รถยนต์สามคันมอเตอร์ไซคันนึง
เพราะว่าหลังคาโรงจอดรถมันพังลงมาหมดเลยนะฮะ
ใช่แล้วดูสภาพบ้านสิคะเห็นไหมคะหลังคาปลิวไปหมดเลย
ไม่ใช่แค่บ้านของตำรวจค่ะบ้านของนายสมคิดชื่นศูนย์
รั้วบ้านก็ได้รับความเสียหายเหมือนกันรวมถึงที่บริเวณกำแพงวัดบ้านยวม
นอกจากนี้เนี่ยนะคะลมพายุเนี่ยพัดต้นไม้ขนาดใหญ่
หักโค้นทับสายไฟทับบ้านเรือนประชาชนอีกหลายหลังเลย
ในพื้นที่ตำบลชัยสถานก็ได้รับความเสียหายนะคะ
ทีนี้เห็นความเสียหายแบบนี้เนี่ยทางฝ่ายปกครองอำเภอสารพีก็ต้องช่วยเหลือเบื้องต้นก่อนค่ะ
แล้วเวลาที่ต้นไม้มันทับเสาไฟฟ้าไฟใช้การไม่ได้ใช่ไหม
ก็ต้องประสานกับทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอสารพี
ดำเนินการก่อนตัดกระแสไฟฟ้าอันนี้ก็เพื่อความปลอดภัย
แล้วเดี๋ยวจะต้องเข้าไปสำรวจความเสียหาย
เร่งซ่อมแซมเร่งฟื้นฟูอีกนะคะ
ช่วงนี้ยังมีหลายพื้นที่ฝนฟ้าขนองและลมกระโชกแรงด้วยนะฮะ
ดังนั้นคำเตือนที่เตือนกันบ่อยอย่าอยู่ในที่โล่ง
เพราะว่ากลัวเรื่องฟ้าผ่าอย่าอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่

แล้วก็พวกป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงก็ต้องมีการตรวจสอบ

คือชาวบ้านบอกโอ้โหลมมันมาแรงมากวิว
ทำให้ป้ายโฆษณาป้ายชื่อร้านมันตกลงมา
ตกลงมาใส่คนงานจนคนงานได้รับบาดเจ็บหลายคนเลย
นี่คุณผู้ชมฮะนี่คนงานโอ้โหบาดเจ็บนอนเจ็บกันอยู่หลายคนจริงๆนะครับ เพราะว่ามีป้ายโฆษณาป้ายหนึ่งคือป้ายมันไม่ใหญ่มากนะคุณนะ แต่มันตกลงมาเลยฮะตกลงมาโดนโครงหลัง ใช่ค่ะ ค่ะ
คาแล้วก็ทำให้มีการกระแทกกับคนที่ยืนอยู่ข้างล่างพอดี
คนงานเขากำลังทำงานอยู่ข้างล่างโดนไปทุกคนเลย
คุณทั้งแรงลมแล้วก็แรงกระแทกความสูงที่ตกลงมาด้วย
ป้ายเมื่อกี้เนี่ยป้ายเมื่อกี้ฮะคือป้ายไม่ใหญ่มากนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อาคารพาณิชย์สามชั้นครึ่ง
ชื่อร้านบเก้าแปดแปดผ้าม่านนะฮะจำกัดป้ายเนี่ย
ป้ายคำว่าผ้าม่านเนี่ยมันตกลงมาแบบนี้นะครับ
ร้านตั้งอยู่บนถนนมหาจักรพรรดิที่ตำบลหน้าเมืองอำเภอเมือง

เจ้าหน้าที่กู้ภัยฉะเชิงเซาก็รีบเข้าเหลือ
เคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บสามคนนะส่งโรงพยาบาลทันที
บางคนมีเลือดไหลเพราะว่าศีรษะแตกนะครับ
บางคนแน่นหน้าอกคุณหายใจไม่ออก
ส่วนอีกคนนึงไม่สามารถขยับตัวได้นะฮะ
ผู้บาดเจ็บคือนายเหมันโสวรรณะอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
นายสมพลกแก้วอายุห้าสิบเอ็ดปี
แล้วก็คุณลุงกมลบุญนโกศลอายุหกสิบสามปีนะครับ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วฮะ
พบป้ายเหล็กบอกชื่อร้านผ้าม่าน
น้ำหนักประมาณห้าสิบกิโลกรัม
สูงประมาณเมตรยี่สิบแล้วก็ยาวสองเมตรสามสิบ
ลนลงมาข้างร้านจุดเกิดเหตุนี่แหละครับ
บริเวณเหล็กด้านล่างมีร่องรอยบุบงอจากการกระแทก
และจากการตรวจสอบยังพบรอยเชื่อมเหล็กมีสนิมเกาะ
ทำให้มันน่าจะสึกกร่อนและไม่แข็งแรงแล้ว
ด้านของผู้เห็นเหตุการณ์นะฮะนี่พี่คันชิตภูครองทุ่ง
เล่าให้ฟังบอกว่าคนงานกลุ่มนี้มีประมาณสิบคน
คือเขามานั่งพักอยู่ข้างตึกตรงนี้นะ
หลังช่วยกันขนของเข้าห้องเก็บของข้างร้านเรียบร้อยแล้ว
ไม่ได้ก่อสร้างอะไรเลยนะแค่นั่งพักเฉย
แต่ตอนเกิดเหตุมีลมแรงเหมือนฝนกำลังจะตก
แล้วลมเนี่ยพี่เขาบอกวิวหมุนอยู่ตรงนั้นนะครับ
จู่ป้ายชื่อร้านที่อยู่บนตึกแกว่งไปมาเสียงดัง
และทีนี้พี่คันชิดเขามองขึ้นไปเห็นป้ายเหล็กกำลังตกลงมา
ตะโกนบอกให้คนงานที่นั่งอยู่แถวนี้หลบหลบลุกหนีลุกหนี
ไม่ทันการนะฮะป้ายเนี่ยร่วงลงมาอย่างเร็วนะฮะ
แทกโดนสามคนงานที่หนีไม่ทันจนได้รับบาดเจ็บ
ฟังเสียงพี่เขาเล่าเหตุการณ์ระทึกนะฮะ มองมาเห็นป้ายมันกำลังลอยลงมาเลยครับ ลมมันแรงครับ ผมร้องบอกว่าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยชี้ดูพอดีเขามานั่งอยู่ตรงนี้พอดีครับ ใช่ครับ ลมมันแรงเหรอ แล้วก็หล่นมาทับพวกนี้ อืมก็เลยทับเขา
นี่แหละฮะตำรวจก็จะเชิญตัวเจ้าของร้านไปสอบสวน
เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับการดูแลป้ายโฆษณาอะไรของท่าน

พวกป้ายโฆษณาป้ายร้านของท่านต้องดูแลให้แข็งแรงด้วยนะ